กิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นี่แหละครับ
หลายท่านเตรียมความพร้อมหรือยังเอ่ย
ข้อคิด เจ็ด ประการที่สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พระราชทานให้แก่ประชาชนนะครับ
เป็นข้อคิดเพื่อความสำเร็จความสุขและความปลอดภัย
มีข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือข้อสี่
ศึกษาและสร้างทักษะในการขี่จักรยานให้รู้จริง
รวมถึงศึกษาเรื่องของเส้นทางด้วย
ดังนั้นเรามาศึกษาเส้นทางกันในช่วงเช้านี้ก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าถนนที่ปิดการจราจรตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมนคร
จนถึงเวลาสี่ทุ่มวันนี้สามสายดูเส้นทางในกรุงเทพมหานครนะครับ
เส้นทางที่หนึ่งคือถนนอู่ทองในแยกอู่ทองในถึงแยกพระบรมรูปทรงม้านะครับ
เส้นทางที่สองนะครับถนนศรีอยุธยาจากแยกพลหนึ่งถึงแยกวัดเบญจะนะครับ
แล้วก็เส้นทางที่สามนะครับคือถนนราชดำเนินนอกจากแยกพระบรมรูปทรงม้า
รัชกาลที่ ห้า ถึงแยกสวนมิสกวันนะครับ
และต่อมาเป็นบริเวณรอบพื้นที่การจัดขบวนจักรยาน สิบสี่ สาย
สายเริ่มปิดการจราจรตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
คือตอนนี้ยังไม่ปิดนะครับแต่ว่าเก้าโมงเช้านี้ก็ปิดการจราจรแล้ว
สำหรับ สิบสี่ สายนี้คือถนนศรีอยุธยา ถนนพิษณุโลก ถนนราชดำเนินนอก ถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินใน ถนนหน้าพระลาน ถนนหน้าพระธาตุ ถนน ราชินีนะครับ แล้วก็ถนนสามเสนแยกสี่เสาเทเวศเป็นต้นนะครับ
ถัดมาเป็นถนนที่ใช้เป็นเส้นทางจักรยาน ยี่สิบสี่ สาย ซึ่งรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็จะปิดการจราจรตั้งแต่เที่ยงคืนถึง สี่ ทุ่ม คือปิดไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อขบวนจักรยานเคลื่อนผ่านไปแล้วก็จะเปิดการจราจรในถนนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเส้นทางจักรยานทั้งหมดนะครับ
เช่นเดียวกับถนนที่ขบวนจักรยานตัดผ่านเส้นทางอีก สี่สิบสาม สาย ก็จะมีการปิดการจราจร เฉพาะช่วงที่ขบวนจักรยานแยกผ่านแยกตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนถึง สี่ ทุ่มด้วยนะครับ
โดยเส้นทางรวมระยะทางปั่นจักรยาน ยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ เริ่มตั้งแต่พระลานพระราชวังดุสิต จุดประทับที่ หนึ่ง ไปตามถนนศรีอยุธยา
ถนนพญาไท เข้าจุดประทับที่ สอง บริเวณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
จากนั้นนะคะใช้ถนนพญาไทผ่านแยกสามย่าน เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่มาตามเส้นทางสีลม
เข้าถนนเจริญกรุง วงเวียนโอเดียน ถนนเยาวราช ขึ้นสะพานพระปกเกล้า
วนรอบวงเวียนใหญ่ เข้าจุดประทับที่ สาม บริเวณพระราชวังเดิมกองทัพเรือค่ะ
หลังจากนั้นใช้ถนนอรุณอมรินทร์นะคะผ่านแยกสิริราช
ขบวนเสด็จตรงไปขึ้นสะพานพระรามแปดค่ะ
เข้าไปยังถนนราชดำเนินนอกนะคะ แล้วก็กลับถึงพระลานพระราชวังดุสิตเป็นจุดสิ้นสุด
ส่วนขบวนประชาชนก็ขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าสิ้นสุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมกนะคะ
ก็มีการแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินรถ หนึ่งร้อยแปด สายด้วยกัน
ก็จะเป็นรถโดยสารของขสมก หกสิบสี่ สาย แล้วก็รถเอกชนร่วมบริการ สี่สิบสี่ สายนะคะ
คุณผู้ชมฟังแล้วก็จดเบอร์เอาไว้นะคะ หนึ่งสามสี่แปด โทรได้ตลอดเวลาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการจัดบริการรถเมร้อนธรรมดา หนึ่งพันห้าร้อย คัน
เพื่อให้ประชาชนนั้นขึ้นฟรีทุกเส้นทางตลอดทั้งวันด้วยนะคะ
ส่วนการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเขาได้ปรับเปลี่ยนรถไฟทุกขบวนไปเริ่มต้นเส้นทางการรับส่งผู้โดยสาร
จากสถานีหัวลำโพงกลายเป็นสถานีบางบางซื่อนะฮะ
ต้องย้ายนะฮะไปบางซื่อ แล้วก็สถานีรถไฟมักกะสันตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงถึงสองทุ่มวันนี้นะครับ
ใครจะเดินทางผ่านไปผ่านมานะฮะเที่ยงถึงสองทุ่มไปใช้ที่สถานีบางซื่อกับมักกะสันแทน
เนื่องจากจะมีการปูแผ่นเหล็กบริเวณรางรถไฟเพื่อป้องกันอุบัติเหตุให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยครับ
ก็จะได้รับการยกเว้นค่าโดยสารทุกสถานี เอาจักรยานเข้าไปในขบวนรถได้ด้วย
ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้านะฮะถึงเที่ยงคืน โดยจะให้ผ่านเข้าออกเนี่ยด้วยระบบประตูพิเศษ
ปภเขาจะเปิดให้นะครับ แล้วคุณก็เข็นเข้าไปได้เลยครับครับ
ส่วนเส้นทางด่วนนะครับวันนี้ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึง
ห้าทุ่มนะครับทางด่วน สิบเอ็ด ด่าน งดเก็บค่าผ่านทาง
นั่นหมายถึงว่าคุณขึ้นได้ฟรีนะครับ
ก็คือด่านยมราชด่านหัวลำโพงสะพานสว่างนะครับ
แล้วก็อุรุพงศ์สุรวงศ์ถนนด่วนจันทร์
แล้วก็สาธรณ์พระรามสี่ด่านที่๑

รวมถึงสุขุมวิทย์แล้วก็ด่านเพชรชบุรีด้วยนะครับ

หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ปั่น
ไม่ได้มีจักรยานแล้วก็ไม่ได้ร่วมปั่นกิจกรรมดังกล่าว
สามารถไปร่วมปั่นกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญได้
ทางกระทรวงวัฒนธรรมจัดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อัครศิลปินนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมที่สนามเสือป่า
ดพระเกียรติอัครศิลปิน เป็นการจัดแสดงนิทรรศการ
แล้วก็มีการจำลองจักรยานบนถนนจริงในงาน
มาร่วมปั่นจักรยานที่จัดไว้ในโซนนิทัศกาลได้ด้วย

แล้วก็เรื่องของการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ

รัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้ไปดูการซักซ้อม
เสมือนจริงการจัดแสดงโขนกลางแปลงพระราชทานเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับ ใช่ครับ วันนี้เล่นวันแรกนะคะไป จนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม ก็จะมีแต่ละวันเนี่ยจะมีการแสดง สาม รอบด้วยกัน ระยะเวลาในการแสดงแต่ละรอบก็ประ ครับ
สองชั่วโมงครึ่งนะคะก็นอกจากไปปั่นจักรยานกันแล้วยังไปดูโขนได้ด้วย ครับ
ก็สามารถถ่ายส่งไปได้ รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะมีภาพประทับใจอะไรเหมือนคราวที่แล้วบ้าง
ที่สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานย้ำกันอีกครั้งนะครับ ค่ะ
คือทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยความศรัทธาและทัศนคติที่ดีต่อพ่อตลอดจนเพื่อนร่วมชาติ
ตรวจเช็คร่างกายแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมเชื่อว่าตอนนี้
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับเมื่อคืนนี้หลายท่านนอนเพียงพอหรือยัง
ศึกษาและสร้างทักษะในการขี่จักรยานให้รู้จริง
ตรวจเช็คจักรยานและอุปกรณ์สำหรับภารกิจการขี่ให้ดีนะครับ
แล้วก็ หก ศึกษากฎเกณฑ์และกฎจราจรตลอดจนเส้นทางการขี่
และข้อเจ็ดนะครับขี่ด้วยความปลอดภัยและยิ้มแย้มสุขกายสุขใจ
โอ้โหนี่เป็นข้อคิดเจ็ดประการของสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พระราชทานให้กับนักปั่นทุกท่าน
ส่วนแนวทางในการที่นายยกรัฐมนตรีได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนในการยึดหลัก สาม ข้อ
ก็คือสง่างามน้ำใจและรักษาวินัยจราจร
ทั้งข้อคิดทั้งแนวทางนี้จะทำให้นักปั่นทุกท่านปั่นได้อย่างมีความสุขกายและสุขใจ
และที่สำคัญร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปพร้อมๆกันนะครับ